คนนี้เนี่ยนะเต้นก็เก่งผลงานก็ดีนะคะ
แต่ว่าค่ะคุณมีคนอินบล็อกเข้ามาในเฟซบุ๊คของเธอ

ขอข้อเลี้ยงดู ให้ค่าเลี้ยงดู
ให้ค่าเลี้ยงดูของคุณเท่าไหร่ว่ามา สามแสนแปดหมื่น
แต่ว่างานนี้ค่ะกระแตตอบกลับไปแบบสวย

ไปเอาเงินนี้นะคะไปทำบุญดีกว่าค่ะ
สนทนาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ถูกเปิดเผยจาก เฟซบุ๊ก ของพี่สาว
และทำหน้าที่ผู้จัดการให้กับนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
จ๊ะนงพนีมหาดไทยหรือจ๊ะอาสยาม
โดยมีใจความว่าชายคนหนึ่งระบุข้อเสนอผ่านทาง inbox ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
ถึงจ๊ะอาสยามว่าสนใจอยากส่งค่าเลี้ยงดูให้เดือนละ สามแสนแปดหมื่น บาท
โดยมีข้อแลกเปลี่ยนคือขอพบกันครั้งละ สาม ชั่วโมง ห้า ครั้งต่อเดือน
สัญญาจ้างเป็นเวลา หก เดือน
แต่งานนี้สาวจ๊ะไม่รอช้าต่อกลับแบบสวย
ว่าปกติเธอหารายได้เดือนหนึ่งหลายล้านบาทและไม่มีความคิดเป็นภรรยาเก็บให้กับใคร
ยังเสนอให้ชายคนดังกล่าวนำเงินไปทำบุญจะดีกว่า
และทันทีที่ข่าวของเธอแพร่ไปในโลกโซเชียลจนแฟนคลับเป็นห่วงเรื่องการเสียภาษี
จึงชี้แจงอีกครั้งผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวว่า
แฟนคลับไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องสัมภากรเพราะเธออยู่ในสังกัดของบริษัท
มีการจัดการเรื่องภาษีอย่างถูกต้อง
ที่สำคัญรายได้ของเธอไม่ได้หลายล้านบาทตามที่ตอบคู่กรณี
แต่เพราะต้องการตอกหน้าคนแบบนี้และชีวิตจริงมีรายได้พอกินพอใช้
แม้จะอยากรวยแต่ก็ไม่คิดจะเป็นภรรยาน้อยของใครค่ะ อืม นี่ไง
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตอบตรงนะจ๊ะ ไม่ต้องมาเลี้ยงฉันค่ะ ฉันเลี้ยงตัวเองได้ อุ้ยร่ำรวย
ทำแบบนี้จริงๆเนี่ยคือมีจริงๆใช่ไหมมีเสนอให้เขาจริงๆใช่ไหมที่เสนอมาเนี่ยมีสนองให้เขาใช่ไหม เออว่าง เออ ไม่ใช่หรอกฉันว่าบางทีนะบางทีอาจจะบอกว่า ลองใจไงว่างแล้วก็พิมพ์ไป
ดูซิว่าดารานักร้องจะว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยอย่าทำดีกว่าเนาะไม่

ไม่อยากพลาดรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
แล้วคุณจะไม่พลาดรายการดีๆ อีกต่อไป